ก็ควรจะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม

มีโอกาสที่จะเกิด yoyo effect ได้

ที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยเช่นกันนะคะ